เป็นประจำทุกปีนะคะในช่วงส่งท้ายปีแบบนี้เราจะมีการตั้งฉายาให้กับเหล่าดาราที่มีเรื่องราวให้เราได้ติดตามประเด็นร้อนประเด็นแรงกันนะคะ
แต่ก่อนที่เราจะไปดูฉายาของทางสมาคมนักข่าวบันเทิงเราไปดูฉายาของเพจดังเพจหนึ่งกันก่อนเลยดีกว่า
จะมีใครกันบ้างจะดุเด็ดเผ็ดร้อนขนาดไหนไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
เริ่มกันที่คนแรกกันเลยนะคะเพจดังหนูน้อยบนยอดเขาอหนาวเหน็บเขาให้ฉายาดาราประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กันแบบดุเด็ดเผ็ดซีดนะคะที่นอนมาเป็นอันดับแรกเนี่ยต้องยกให้กับพิธีกรแล้วก็นักแสดงหนุ่มคนนี้เลย ค่ะ
น็อตอัครนัทนะคะด้วยวีรกรรมสุดกลางทำร้ายร่างกายคู่กรณีที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเฉี่ยวชนรถยนต์มินิคูเปอร์แสนรักของเขาที่เป็นข่าวกระแสฮือฮาไปช่วงก่อนนะคะค่ะ
ตืดบูชามินิ อ่า จากวลีเด็ดดึงสติยอดฮิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ดึงสติกันหน่อย สู่วลีที่สั่นสะเทือนโลกโซเชียลนะคะ เพราะว่าเสียงสูง
อันน่าจะมาจากพิษรักแรงหึงจะเป็นใครไปไม่ได้นะจ๊ะนอกจากน้องปันปันสุทัศตา
จริงเพราะว่าล่าสุดนางทำหน้ามาใหม่นางก็บอกจมูกใหม่จ้า

เอาไปดูต่อกันที่นางเอกสาวมินพีชยากันบ้างค่ะเจอข่าวชาวเน็ตดราม่าตามขุดคุยเรื่องภาษีไม่เลิกไม่รานะคะ
จากกรณีที่ช็อปกระเป๋าสีส้มแบรนด์หรู
ขนาดเจ้าตัวเนี่ยหอบมาจากสิงคโปร์กลับมาเมืองไทยเรียบร้อย

ทวงถามว่าเออไหนบอกว่าจ่ายแล้วไหนขอดูขอดูจ้า
แล้วมันเรื่องอะไรที่เขาต้องมาแจกแจงชีก็ว่าอย่างนี้
ปรากฏว่าฉายาที่ได้ค่ะก็เลยหนีไม่พ้นอะไรที่เกี่ยวกับสีส้ม
อย่างกล่องส้มสะเทือนใจ
ทุกวันนี้ทุกคนยังคาใจอยู่นะว่าเอากลับมาแล้วหรือยัง

แต่เรื่องที่ว่าจ่ายภาษีไม่จ่ายภาษีไม่อยากโชว์อะไรแล้ว

และถ้าพูดฉายานี้ค่ะคุณต่อกันเลย

ดิฉันนึกถึงขวัญอุสามณีสิ

ฉายานี้ถูกมอบให้กับนางเอกสาวขวัญอุสามณีค่ะ
จากกรณีที่ถูกคุณแม่รวมไปถึงพี่สาว
โพสต์ตามหาตัวผ่านทางอินสตราแกรม
จนเกิดเป็นข่าวดราม่าปัญหาครอบครัวอยู่หลายวันเลยทีเดียว
สาเหตุหลักคาดว่าน่าจะเป็นเพราะแม่ไม่ปลื้ม
เรื่องที่ขวัญหวนกลับไปคบกับก๊อฟพิชยะ
คนรักเก่าเคยรักกันมาตั้งสิบปีนะคะ

เพราะว่าปัจจุบันดูเหมือนว่าทั้งขวัญและก๊อฟ
พิสูจน์ตัวเองแล้วจนตอนนี้คุณแม่แอ๊วปรานีก็ไม่ว่าอะไร

คู่นี้เขาไปสายบุญด้วยกันคุณแม่ก็ไม่ว่าแล้วนะ

หมดดราม่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะเชอรี่

สำหรับนางเอกพันล้านใหม่ดาวิกาจ้า
เรียกว่าเปิดมาตั้งแต่ต้นปีก็เจอกับข่าวด้านลบ
ไล่ตั้งแต่สดเกาเหลากับแฟชั่นนิสต้าตัวแม่ชมพู่อารยา

ลามมาถึงวงการแฟชั่นเจ้าของห้องเสื้อแบรนด์ดัง
ร่วมกิจกรรมในเทศกาลหนังเมืองคาน
รวมไปถึงผู้กำกับชื่อดังมะเดี่ยวชูเกียรติ
แม้ครั้งนั้นจะเป็นการโพสต์จวกผู้จัดการส่วนตัว
แต่ว่าชื่อของสาวใหม่เองก็ถูกโยงมามีเอี่ยวด้วย

อกจากนี้ค่ะยังมีประเด็นเบี้ยใบ้รายทาง
ซึ่งเพจหนูน้อยบนยอดเขาอนาวเนี่ย
เนี่ยเขาก็เลยยกฉายาดาวิกามาม่าหม้อไฟให้ซะเลย

ว่าไม่มีใครอยากกินโหหม้อไฟมาขนาดนี้เรื่องสารพัดเรื่อง

ชวดงานมีกระแสข่าวมาว่าเธอเนี่ยชวดงาน
ค่าตัวเป็นหลักแสนเหตุเพราะว่าผู้จัดการส่วนตัวนี่แหละ

เอ้าส่วนคู่ร้างสถานวงการปีห้าเก้านะจะสิ้นปีอยู่แล้ว
คิดว่าจะมีแต่เรื่องราวอะไรก็ว่ากันไป

ชาคริสแย้มนำและวุ้นเส้นวิริธิภาไม่รอดนะคะ

ฝ่ายหนุ่มชาคริสเนี่ยได้รับฉายาว่าโสดแล้วแต่คริส
โสดหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วแต่คริสอะ
จากกรณีที่จรดปากกาเซ็นใบหย่าภรรยาสาวคนสวยนั่นเองนะคะ
ส่วนสาววุ้นเส้นค่ะได้รับฉายาว่าม่ายกระดังงาหน้าพุ่งค่ะ
ก็สวยจริงอะโสดแล้วไงดังงาลนไฟอย่างนี้
หลายคนก็อาจไม่เก็ตนะคะแต่ถ้าได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์จากแฟนเพจ
ถึงบางอ้อแน่นอนเพราะว่าเป็นการหยิกแกมหยอก
วีเจนักแสดงสาวที่ทาแป้งขาวนั่นเองค่ะ
เป็นที่มาจากหน้าพุ่งอย่างนี้ใช่ไหม
ปิดท้ายด้วยฉายาดีค่ะของนางฟ้าอินเตอร์
เพจดังเนี่ยยกให้กับนางเอกสาวสุดเซ็กซี่ปูประยานะจ๊ะ
จากกรณีที่เจ้าตัวใจบุญสุด
มีจิตอาสาช่วยเหลือคนยักษ์ไร้และผู้ลีภัย
ดีกรีความฮอตของเธอเนี่ยก็ถึงขั้นได้รับการทาบทาม
จากเอเจนซี่ระดับโลกถึงสองแห่งให้ร่วมสังกัดอีกด้วยนะจ๊ะ

ว่าตอนนี้คือปูเองก็ยังไม่ได้ตัดสินใจนะ

แล้วแต่ละเอเจนซี่เนี่ยดูแลดาราศิลปินดังระดับอินเตอร์ทั้งนั้นเลย
ใช่ที่สำคัญเธอยืนยันนะคะว่าเธอทุ่มเทเวลาให้กับงานละครในบ้านเราเป็นหลัก
เพราะฉะนั้นแฟนหายห่วงได้เลยนะคะ

อันนี้เป็นฉายาจากเพจหนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บนะ
แต่ว่าเดี๋ยวปลายปีเนี่ยคุณผู้ชมรอติดตามแล้วกัน
ฉายาจากบรรดาพี่สื่อบันเทิงทั้งหลาย
สมาคมนักข่าวบันเทิงจะดุเด็ดเผ็ดซิด
เท่ากับเพจดังเพจนี้หรือเปล่าต้องรอติดตามกันนะ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเรา ค่ะ กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลย กด กด กด กด แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการ ดีๆ แล้วคุณจะไม่ พลาดชม รายการดีๆ